จะพาคุณผู้ชมไปเสริมสิริมงคลในงานประเพณีโบราณอีสานของพระสงฆ์จัดที่จังหวัดเพชรบูรณ์
หน้าตาของงานนี้เป็นอย่างไรไปติดตามครับ
โหดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อนสาธุเด้อ
นี่คือพิธีสงฆ์โบราณของชาวอีสานเขาเรียกว่าพิธีเทราพิเศษหรือพิธีพดสงฆ์
พระสงฆ์เนี่ยถ้าทางอีสานเนี่ยก็คือการรดน้ำสงฆ์ใช่ไหม
คือ นั่น ไง ก็ตามที่เรียกอาจจะมีเป็นเรื่องของจังหวะเสียงทำนอง ในการพูดสำเนียงพดคือ รดน้ำ นี่ ไง รดน้ำพระสงฆ์ไงคะ สำเนียง
ในการพูดเนี่ยอาจจะคุ้นหรือไม่คุ้นก็ว่ากันไป

พิธีนี้เป็นการเลื่อนสมณศักดิ์ของพระสงฆ์โดยจัดขึ้นให้กับพระมหาบุญช่วยแสวงศรี
ที่ท่านนั้นได้ยศประเรียนธรรมสามประโยคและปริญญาบัตรพุทธศาสบัณฑิต
พุทธศาสตร์บัณฑิตนี่ใช่ไหม

แล้วเขาก็จัดขึ้นที่วัดน้ำวิ่งตำบลบ้านโพธิอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์

อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่กับเรื่องของตำแหน่งแล้วก็ปริญญาบัติของทางสงฆ์

แต่ก็เล่าให้ฟังกันแบบนี้คือชาวบ้านเนี่ยทั้งในและนอกพื้นที่
ต่างก็มาร่วมงานประเพณีเพื่อเสริมสิริมงคลแล้วก็เป็นการเพิ่มบุญ

เออไปงานนี้อาจจะเป็นพิธีของทางสงฆ์เขาก็จริง

แล้วเขาบอกว่านี่ใกล้จะถึงกลางเดือนแล้วใช่ไหมล่ะ

อก็ขอหน่อยสิขอบางสิ่งบางอย่างที่คาดว่า

ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยบนหน้าจอเนี่ย
คุณยายให้ดูเนี่ยเป็นอายุของพระมหาบุญช่วย
แสวงศรีนั่นไง อายุของท่าน ก็กล่าวว่าเออก็ท่านนี่ไงที่มารับทำพิธีพดสงฆ์แบบนี้ก็เอาอายุของพระท่านนี่แหละไปแสวงหา ค่ะ ค่ะ แสวงบุญแสวงโชคลาภ อย่าเรียกว่าแสวงบุญเลยแสวงหาดีกว่า แสวงหาความสุขส่วนตัว ไปแสวงหา อาจจะมีความสุขใน
ช่วงของการแสวงหา แต่พอถึงเวลา แต่ว่า
กาศรางวัลออกมามันอาจจะเป็นความทุกข์ก็ได้
ก็ต้องพูดกันแบบตรงใช่มันเกิดขึ้นได้หมด มันก็เกิดขึ้นได้